ไปดูผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยากทานยำหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ

แต่ว่าพอสั่งยำเสร็จปุ๊บคืออุ้มลูกไปด้วยนะลูกน้อย
นะฮะแถวร้านยำมันจะมีถังผ้าป่าวางอยู่
จังหวะที่เจ้าของร้านไปขยับล่มแล้วทำถังผ้าป่าหล่นผู้
ก็ไปช่วยเก็บแต่เก็บไม่พอเอาเงินไปด้วย
แล้วสุดท้ายเอาเงินนั้นนี่แหละไปจ่ายค่ายำที่สั่ง
เนี่ยดูเลยถังนี้ค่ะคุณผู้ชม
มันมีถังต้นผ้าป่าตั้งอยู่อาจอุ้มลูกไปหน้าไปส่องยำอะ
แม่ค้าก็ขยับลงขยับล่มเอาทำขยับไปโดนถังต้นผ้าป่า
ก็ช่วยจับเอาไว้แบบนี้ครับ
โอ้นี่กล้องวงจรปิดจับเหตุการณ์ได้หมดเลยนะเอาเห็นในมือเธอไหม
แล้วเอาเงินไปแล้วครับมีเงินติดไปด้วยฮะ
เป็นจังหวะที่เร็วมากเลยนะ
นะครับแล้วก็วงจรปิดก็จับได้ชัดเจน
คนที่เดินตามมาก็เป็นสามีเขา
สามีก็คือเป็นชายหญิงคู่หนึ่งอุ้มลูกมาขี่รถจักรยานยนต์กันมา
ที่หน้าร้านยำที่ชัยนาฏติดกับเทศบาลบ้านกล้วย
สามีขี่ผ่านไปผ่านมาอยู่สองสามรอบ
แล้วก็จอดให้ฝ่ายหญิงอุ้มลูกไปสั่งยำ

แม่ค้าเขาไปขยับล่มทำให้ถังต้นผ้าป่ามันล้ม
แล้วตัวของผู้หญิงก็ไปช่วยประคอง
แล้วแทนที่จะเอาเงินคืนเข้าไปดันไปกำเงินออกมาด้วยครับ

ฝ่ายหญิงรอยำแล้วก็รอจ่ายเงิน
ช่วงที่รอจ่ายเงินอาศัยทีเผลอ
เบ็ดเสร็จก็ไปสองร้อยหกสิบบาท ค่ะ
สุดท้ายเอาเงินนั่นแหละไปจ่ายค่ายำห้าสิบบาท
นะฮะเจ้าของร้านยำคือนางสุธิราพงพเดิมนะฮะ
อายุสามสิบแปดปีบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่
ยี่สิบสอง สิงหาคมช่วงสักบ่ายสามโมง
ตอนนั้นเนี่ยลูกน้องขายของอยู่

เอ๊ะเอกใจเอ๊ะทำไมต้นผ้าป่าแบงค์ร้อยมันหายไป
ฉันเคยจำได้ว่ามันมากกว่านี้นี่นะมันหายไปสองใบนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนเอาแบงค์ร้อยมาติดเอาไว้สองแบงค์ก็เป็นสองร้อยนะครับ
พอไปดูกล้องวงจรปิดโอ้โหจังหวะนั่นแหละถูกขโมยไปจริงครับ
อยากฝากเลยนะฮะคนทำแบบนี้นะครับมันคือเงินทำบุญของคนใจบุญน่ะ
คนต้องการจะทำบุญแต่คุณเป็นเป็นโจรอะคุณเอาเงินคนทำบุญไปอะ
มันเป็นคดีรักทรัพย์นะแล้วที่สำคัญลูกก็ยังเล็กอยู่
ไม่น่าทำแบบนี้เลยส่วนตัวเขาบอกว่าไม่อยากแจ้งความ
ถ้ารู้สึกผิดคนในคลิปนี้ผู้หญิงคนนี้เอาเงินไปคืนซะ
เขาจะไม่เอาความพร้อมฝากเตือนใครที่อุ้มถังผ้าป่าเอาไว้แบบนี้
ไปวางล่อตาล่อใจโจรแบบนี้ต้องระวังด้วยต้องเก็บไว้ที่มิดชิด
เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ทราบว่าลูกค้าคนที่มาจะกลายเป็นโจรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ